ท่านผู้ชมครับส่วนเรื่องนี้ช่วยกันตามหาหน่อยนะครับ
เผื่อใครพบเห็นคุณลุงฉลาดคุณลุงฉลาดชอบทำอายุหกสิบปี
หายตัวไปจากบ้านสิบแปดวันแล้ว นี่ถึงขั้นลูกชายเนี่ย ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์ตามหาแทบทุกหนทุกแห่งเลยนะฮะ เผื่อใครพบเห็นนะครับ
คุณลุงฉลาดนะครับสวมแว่นแบบนี้นะฮะ
คุณลุงฉลาดชอบทำอายุหกสิบปี คือเราไปเห็นเรื่องราวของคุณลุงฉลาดเนี่ย
จากเพจเฟซบุ๊กของมูลนิธิกระจกเงาที่ลูกชายเขา ขี่จักรยานยนต์ตามหาพ่อ
พ่อหายไปสิบแปดวันหายไปอย่างไร้ร่องรอย เราไปได้หลักฐานล่าสุดมานะครับ
ท่านผู้ชมครับ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพัก ที่ลุงฉลาดเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ที่นี่
จะเห็นช่วงเวลาที่ลุงฉลาดกับเพื่อนคือตอนนี้ลักษณะมีอาการมึนเมาหน่อย
ขี่รถออกจากหอพัก ยี่สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาที ตอนที่ขี่ออกไปเนี่ย
พูดตรงก็คือขี่ไม่ค่อยตรงทาง เพราะว่าลุงฉลาดเองก็ขี่จักรยานยนต์ไม่ค่อยแข็งด้วย
หลังจากนั้นมีกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งที่บริเวณหมู่บ้านของเพื่อนของลุงฉลาด
ประมาณเที่ยงคืนสามสิบเอ็ดนาที จะเห็นว่าลุงฉลาดขี่รถมาจอด เพื่อส่งเพื่อน
ใช้เวลาอยู่ตรงนี้สองสามนาที ก่อนจะขี่กลับออกไปจากหมู่บ้านตรงนี้
ส่วนเพื่อนของลุงฉลาดเนี่ยเดินเข้าบ้าน เบาะแสล่าสุดที่เป็นกล้องวงจรปิดที่หามาได้
ต่อจากตรงนี้นะฮะหอพักแล้วไปบ้านเพื่อนเป็นตรงนี้ บริเวณริมถนนเลียบคลอง
ที่เห็นว่าลุงฉลาดขี่จักรยานยนต์ผ่านไปซึ่งไปคนเดียว
หลังจากนั้นหายไปเลยไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลยนะครับ
นี่คือคืนวันที่สามสิบตุลาคม ผ่านมาถึงวันนี้ฮะหายไปอย่างไร้ร่องรอย
จุดแรกเนี่ยคือจุดที่ทำงานอยู่เป็นรอปภที่หอพักแห่งหนึ่ง
ย่านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีปฐุมธานี ค่ะ
ไปส่งเพื่อนที่บ้านแล้วขี่ผ่านถนนเรียบคลอง
แล้วหายไปเลยตอนที่ขี่ไปคนเดียวเนี่ยนะครับไม่กลับมาที่บ้านด้วยนะครับ
ลูกชายตามหาอยู่ครอบครัวตามหาอยู่ลุงฉลาดชอบทำวัยหกสิบปี
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับลูกชายของลุงฉลาดนะครับที่ตามหาคุณพ่ออยู่ตลอดเนี่ยฮะ
ชื่อว่านายพีรชัดนะครับ นายพีรชัดบอกว่าหลัง
จากพ่อหายตัวไป ตั้งแต่วันที่หายไปจนถึงวันนี้สิบแปดวันเต็มเนี่ย
เขาขี่จักรยานยนต์ออกตามหาพ่อตลอด ไปทั้งจุดที่พ่อทำงานคือ
หอพักศรีวิชัย ไปถึงหมู่บ้านที่เป็นบ้านเพื่อนของพ่อที่พ่อไปส่ง
คือหมู่บ้านสุพรรคคลองเจ็ดนี่ฮะป้ายประกาศนี่ติดเต็มไปหมด
ระยะทางจากหอพักที่พ่อทำงานไปบ้านเพื่อนเนี่ยหมู่บ้านตรงนั้นเนี่ย
ห่างกันหกถึงเจ็ดกิโลเมตรแต่ไม่มีวี่แววของพ่อเลย
คุณพีรชัดบอกว่าขี่จักรยานยนต์ตามหาทุกวันวันหนึ่งเนี่ยเป็นสิบกิโล
ไปตามคลองส่งน้ำตามเส้นทางเรียบคลองที่พ่อขี่รถผ่านคนเดียว

สุดท้ายก็เลยส่งเรื่องไปร้องขอความช่วยเหลือที่มูลนิธิกระจกเงา
เพื่อช่วยตามหาพ่ออีกทางหนึ่ง
ก็ขี่ตามแถวนี้ครับพี่ระแวก ทางที่คิดว่าเขาจะไปครับ
ที่แรกวันนั้นฝนมันตกด้วยผมก็กลัวเขาจะขี่รถลื่นเลยตก

เลาะพวกตามชายคลองอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีครับ แล้วพ่อเห็น ดูอยู่ ไม่มี
พอกลับมาแม่เขาก็เป็นห่วง ผมก็เป็นห่วง
ภรรยาของลุงฉลาดชื่อป้าวาดนะฮะป้าวาดเนี่ยบอกว่าอยู่กินกับลุงฉลาดมาหลายปี
ฉลาดเป็นคนดีทำงานเป็นรอปภส่วนป้าวาดนี่เป็นแม่บ้าน
คืนสามสิบตุลาคมสามีไปเข้ากะทำงาน แล้วตอนนั้นเนี่ย กลับมาปกติจะกลับมาสักห้าทุ่มกว่านะ
แต่ตื่นเช้ามาเนี่ยไม่เจอสามีไปถามเพื่อนที่ทำงานบอกแยกกันไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เนี่ยจนถึงวันนี้ผ่านมาตั้งแต่สามสิบตุลาคมวันนี้สิบแปดวันแล้ว สามียังไม่กลับบ้านเลย

ให้พี่กลับมา ลูกเมียเป็นห่วง
ให้แกกลับมาหรือว่าถ้าเจอคนที่ใจบุญมีเมตตาก็นำแกมาส่งที่ที่หอ

ลูกชายขี่จักรยานยนต์ตามหาทุกวันทางครอบครัวก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเรื่องคนหายไว้แล้วนะครับ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่คืบหน้านะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคือตอนนี้ลูกชายบอกว่าถึงขั้นต้องลางาน
ขี่จักรยานยนต์ตามหาพ่อเลยนะฮะ เผื่อใครพบเห็นเบาะแสนะครับ
ลุงฉลาดนะครับวัยหกสิบปีนะครับ นี่นะคะเราค้างภาพเอาไว้นานนิดนึง
ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะช่วยกันดูช่วยกันตามหาหน่อย
เสื้อเขียวนี่คือลูกชาย ค่ะถือภาพคุณพ่อที่หายนะคะ
ทางเพจทางกระจกเงาเอาไว้ คุณผู้ชมบอกเห็นทางเพจกระจกเงาแบบน่าสงสารมากเลยนะ
ลูกชายแบบออกตามหากันแบบ ใช่ ไปทุกซอกทุกมุมอะ
ขี่รถวันละเป็นสิบกิโลอะนี่ฮะคือล่าสุดเนี่ยลุงฉลาดเนี่ย
สูงเนี่ยประมาณร้อยเจ็ดสิบห้านะครับวันที่หายไปจะสวมเสื้อซาฟารี
กางเกงสแล็กสีดำ ใส่รองเท้าผ้าใบใส่หมวกแก๊ปสีดำนะครับ
จักรยานยนต์ที่ขี่ไปเนี่ยไปส่งเพื่อนก่อนแล้วขี่กลับมาคนเดียวเนี่ย
ฮอนด้าเวฟสีดำแดงหมายเลขทะเบียนนหนูทอทงพอพานเจ็ดศูนย์ห้า
กรุงเทพมหานครนี่นะฮะคันนี้นะครับส่วนใครพบเห็นเนี่ย
ยังไงถ้าเกิดเจอเบาะแสแจ้งผ่านทางมูลที่กระจกเงาก็ได้
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะครับของภรรยาแล้วก็ลูกชายของลุงฉลาด
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะตามหน้าจอตรงนี้นะครับ
เพื่อจะได้แจ้งข่าวกัน ลุงฉลาดชอบทำอายุหกสิบสามปี
โอ้สิบแปดวันแล้วเนี่ยไม่รู้ตอนนี้ลุงอยู่ที่ไหนฮะ
ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะถ้าเจอเบาะแสเนาะ